เริ่มกันที่สถานการณ์ไฟป่าที่จังหวัดนครนายกเลย

แนวโน้มดีเพราะเจ้าหน้าที่ประเมินว่าวันนี้ไฟน่าจะดับครับคุณวราพร ค่ะ
นี่แหละฮะ ไฟน่าจะดับได้วันนี้แหละ
แต่คุณผู้ชมครับผลกระทบแน่นอนสัตว์ป่า
สัตว์ป่าได้รับผลกระทบแน่ครับคุณผู้ชมครับ

กระโจมนั้นไปตักน้ำเนี่ยโอ้แล้วบินมานะครับมันต้องใช้ทักษะการบิน
ที่ที่ดีแล้วก็ปลอดภัยด้วย นายบัญชาชาวรินทร์ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด

ทางยากลำบากในการจะเข้าไปดับไฟเหมือนกัน เจ้าหน้าที่อุทยานแห่ง
ชาติเวียงโกสัยนะครับไปควบคุมแล้วก็ดับไฟป่าเดินเท้า
กันเข้าไปแล้วไปทำแนวกันไฟ ป้องกันการลุกลามที่มันจะ
กินวงกว้างขึ้นกว้างขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับกระทั่งตีสี่เช้ามืดน่ะ โอ้คุณผู้ชมครับ ไปมีภาพสะเทือนใจ คือเจ้าหน้าที่ไปเห็นนี่
คืออะไรนะที่วงวงอยู่เนี่ยเต่าครับคุณผู้ชมมันหนีตายจากไฟป่าแล้วไปหลบอยู่ในซอกหินบนภูเขา คือถ้ามีไฟป่าเนี่ยแน่นอนครับเต่าเราก็รู้อยู่แล้วมัน
เชื่องช้าเต่ามันมักจะไม่รอดครับมักจะตายในกองไฟ
พัทรพลมณีอ่อนนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษนะครับของกรม
อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชท่านโพสต์คำแนะนำ
การช่วยเหลือสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่า เช่น วิธี
ตรวจสอบแล้วก็วิธีปฐมพยาบาลซึ่งหมอล็อตนะครับอธิบาย
ภาพที่นะฮะไฟป่าก็โหดร้ายอยู่แล้วเห็นซากสัตว์ป่า
ตายก็น่าเวทนาครับไม่เผาป่ากันนะครับ